สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ในช่วงกลางวันแดดค่อนข้างแรงทีเดียววันนี้ตลอดทั้งวันครับ
หลายจุดหลายพื้นที่เริ่มมีกลุ่มก้อนเมฆเข้ามาปกคลุมก็ช่วยลดความรุนแรงของแดดในช่วงกลางวันได้เยอะเลยทีเดียว
หลังจากนี้กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้จะยังคงอยู่ต่อหรือไม่สภาพอากาศเมืองไหนของเราจะเป็นอย่างไรไปตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับในบริเวณ
พื้นที่ทางฝั่งตะวันออกฟิลิปปินส์ยังคงมีการก่อตัวของกลุ่มฝนอยู่แน่นอนครับ
กลุ่มฝนเหล่านี้เองมีพร้อมกับเมฆขนาดใหญ่นะครับ
โดยจากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เมฆเหล่านี้ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
อย่างต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้
หลังจากวันพรุ่งนี้กลุ่มก้อนเมฆจะลดลงนะครับ
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากเรื่องของกระแสลมนั่นเองนะครับ
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นต่อเนื่องวันนี้ตลอดทั้งวัน
ไปจนถึงประมาณเที่ยงคืนกระแสลมยังแรงนะครับ
แต่ว่าหลังเที่ยงคืนไปจะสังเกตว่าสีส้มกลายเป็นสีเหลือง

ที่อ่อนลงแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าขณะนี้เอง
บริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์
มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ

มีการดูดเอากระแสลมที่พัดเข้าหาเมืองไทยของเรา
ดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ

กลายเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่

คาดการณ์จะไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานะครับ

แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ตลอดทั้งวันครับ

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก

อยู่บริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
ส่วนตอนบนอย่างเช่นภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
ก็มีโอกาสเกิดฝนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เป็นฝนที่เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ที่หลังจากนี้จะค่อยแผลลงมาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นใครไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้

ก็ระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ทีนี้มาดูที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยอาจจะเยอะหน่อย
โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่สามต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์
จะเป็นช่วงที่มีการคาดการณ์ว่าฝนนั้นจะเยอะกว่าช่วงก่อนหน้านี้
ดังนั้นใครที่จะไปในบริเวณดังกล่าวนะครับแถวบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสก็ต้องระวังเรื่องของฝนด้วย
ส่วนคลื่นลมนั้นก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
เป็นต้นไปอย่างที่ได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
หลายจุดหลายจังหวัดหลายภาคมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ใครจะเดินทางใช้ชีวิตก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ